ช่วงตลอดตลา
เราจะเช็คราคาสินค้าตลาดที่ภูกระดึงกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้อยู่ที่ภูกระดึงแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันค่ะ
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ ห้า บาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
ไปเช็คราคาของผักกันต่อเลยค่ะนี่สัปดาห์นี้ราคาผักปรับเปลี่ยนนะ
ผักบุ้งจีนค่ะ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวลูกละ ห้าจุดหก บาทนะคุณผู้ชมผักชีไทยค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม